สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตาม
อาการอาภาษณ์ของครูบาบุญชุ่มนะคะที่ลูกศิษย์ได้นิมนต์ท่านขึ้นเครื่องบินเช่าเหมาลำมารักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครก่อนหน้านี้
ล่าสุดค่ะมีการเปิดเผยคลิปนะคะอาการอาพาธสำคัญของท่าน
ที่ทำให้ท่านต้องรีบมารักษาอาการที่กรุงเทพค่ะ
ในคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมมีผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งได้โพสต์เอาไว้
แล้วก็เพจเฟซบุ๊กรักเชียงตุงได้นำมาเผยแพร่ค่ะ
เป็นนาทีที่ครูบาบุญชุ่มท่านล้มทั้งยืนคล้ายเป็นลมค่ะ

คนที่โพสต์เนี่ยเขาก็มีข้อความบอกว่าเห็นแล้วตกใจมาก
แต่ว่าน่าจะเป็นคลิปเก่าเมื่อหลายวันที่ผ่านมา
ก่อนที่ครูบาบุญชุ่มจะไปรักษาอาการอาภาษณ์ ที่ประเทศไทยนะคะ ครับ
อยู่ท่านก็ล้มทั้งยืนเหมือนจะเป็นลมเพราะว่าท่านไม่ได้พักผ่อนหรือไม่นะคะ
ในคลิปนั้นสถานที่ก็คือที่ที่ท่านไปยกฉัตรพระ ชาติที่นากองหมู่ห้วยอ้อเมืองโตนนะคะ ฮะ
ส่วนอาการอาภาษณ์ของครูบาบุญชุ่มนั้นถ้าย้อนไปดูประกาศฉบับแรกของมูลนิธิดอยเวียงแก้ว
ซึ่งหนึ่งในคณะลูกศิษย์บอกว่าท่านเคยอาภาษณ์ด้วยโรคมาลาเรียขึ้นสมองมาก่อนนะคะ
ล่าสุดค่ะวันนี้มูลนิธิดอยเวียงแก้วได้ออกประกาศฉบับที่สอง
ซึ่งเปิดเผยภาพครูบาบุญชุ่มขณะท่านรักษาอาการอาพาธในโรงพยาบาล
โดยระบุว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
ให้ครูบาบุญชุ่มพระภิกษุที่อาพาธเป็นพระภิกษุในพระบรมราชานุเคราะห์ค่ะ
นี่นะคะ คณะศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชน และประชาชนต่างน้อมสำนึก
ในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ